ก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาเช็คราคาสินค้าที่ตลาดกันหน่อยค่ะ
เริ่มกันที่ราคาของหมูเนื้อแดงเลยนะคะ

วันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม
ส่วนสะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาฟองละ สี่บาทห้าสิบสตางค์
ปิดท้ายกันที่ราคาของเนื้อวัว
วันนี้ขายอยู่ที่ราคา สองร้อยสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ก็ราคาสำหรับวันนี้ใครที่คิดว่าจะออกไปจับจ่ายใช้สอยในตลาด
ก็เตรียมสตางค์กันไปให้พอดีกันแล้วกันนะคะ
หรือว่าจะสแกนก็ได้ช่วงนี้สะดวกสบาย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเช็คกันใหม่แล้วกันว่าราคาสินค้าในตลาดของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไรนะคะ
พูดถึงราคาสินค้าในตลาดแล้ว